คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เรามีภาพจากกล้องวงจรปิด
ให้คุณผู้ชมได้เห็นเหตุการณ์คนร้ายที่โอ้โหไม่รู้ใจทำด้วยอะไรนะคะ
บุกเข้าไปในมัศยิตกลางที่จังหวัดนราธิวาส
แล้วขณะที่ชาวมุสลิมเขากำลังละหมาดกันอยู่ค่ะคุณผู้ชม

คนร้ายคนนี้เนี่ยเดินเข้าไปย่องเข้าไปแล้วก็หยิบกระเป๋าของเขาออกไป
ลักทรัพย์ในลักษณะแบบนี้นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยหนีไม่พ้น
ตำรวจจับได้อายุสิบห้าเท่านั้นเองที่ก่อเหตุค่ะ
ตำรวจสพเมืองนราธิวาสสอบปากคำผู้ต้องหา
ซึ่งเข้าไปลักทรัพย์ชาวบ้านที่กำลังละหมาดกันอยู่
มัศยิตกลางประจำจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียว
เคยทำมาแล้วสองครั้งแล้วนะคะกล้องวงจรปิดเก็บภาพเอาไว้ได้
ทั้งสองครั้งสองคราวนี่แหละค่ะตำรวจก็เนี่ยตามจับตัวมาได้
เพราะว่านำภาพจากกล้องวงจรปิดไปติดประกาศเลย
แทบจะทุกที่อะค่ะในพื้นที่นะคะร้านกาแฟร้านน้ำชาสถานที่ราชการตามมัสยิดจนตำรวจเขาก็เดินทางไปจับตัวได้แล้วก็แสดงตัวเข้าตรวจค้นนำรูปถ่ายให้ดูแล้ว
ก็เปรียบเทียบว่าหน้าเหมือนกันหรือเปล่า
รูปถ่ายกับตัวจริงเนี่ยใช่คนคนนี้หรือเปล่า
ปรากฏว่าหน้าตรงกันเลยคุณผู้ชมค่ะก็ต้องนำตัวไปสอบสวน
ของกลางเนี่ยมีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงกระเป๋าถือผู้เสียหายสองใบ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาคนนี้เป็นเยาวชนอายุสิบห้าเองนะคะ
ภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ตำบลลำพูอำเภอเมืองนราธิวาส
ก็สารภาพว่าผมนี่แหละเป็นคนในภาพจริง
เป็นคนร้ายที่ก่อเหตุลักษัพจริง
ที่ก่อเหตุเพราะว่าตกงานมาอาทิตย์หนึ่งแล้วทางบ้านมีปัญหา
ไม่ได้เรียนหนังสือก็เลยเข้าไปก่อเหตุลักษัพ
เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายแต่สุดท้ายก็ต้องถูกดำเนินคดีค่ะ